ช่วงนี้ไปดูความพร้อมของเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ
เสียโบ๊ทนัทเดชวชิระรัตนวงศ์ผู้บริหารค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
ถึงการเตรียมความพร้อมขึ้นชกชิงเข็มขัดแชมป์โลกของเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่

โดยบอกว่ายิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นรองแค่ไหนก็ต้องทำงานให้หนักมากขึ้นอีกหลายเท่า
ผมดีใจนะครับที่เพชรดำจะพูดเสมอว่า

คือกำลังและแรงใจจากแฟนมวยที่รักและเมตตานะครับ เสี่ยโบ๊ทก็ยอมรับว่าเพชรดำเป็นรองรถถังทุกด้านนะครับแต่ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจซ้อมตลอดสองเดือนเต็มๆซ้อมจนต้องบอกว่าให้
เบาหน่อยนะครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะวิ่งประมาณแปดถึงสิบกิโล
ว่าเพชรดำ วิ่งถึง สิบสองถึงสิบห้า กิโลนะครับ
ถือเป็นการซ้อมที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับ
ก่อนจะขึ้นชกในศึกวันแชมเป็นชิปนะครับ
การซ้อมของเพชรดำก็ได้แสงอาทิตย์ลูกทรายคลองดินนะครับ
มาช่วยลงนวมให้ถึงค่ายเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ
ที่ซอยจรรย์สนิทวงสามสิบสี่ด้วยนะครับ
ก็ต้องดูกันว่าเพชรดำจะทาบรัศมีขยับขึ้นมา
เป็นแชมป์คนใหม่ของวันแชมป์ชิปได้หรือไม่นะครับ
ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
เราก็จะลากันไปด้วยภาพการโปรโมทการแข่งขัน

สวัสดีครับ สวัสดีครับ Ladies and gentlemen, Welcome to the most exciting global martial arts event, One Championship! Live from Bangkok. And it should be a